อยู่กับเราสองคนนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเอกชัยไทยรัฐนะครับ
ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับ
ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ
เราสองคนครับยินดีรับใช้แฟนหมัดมวยนะครับมีเรื่องเล่าสู่กันฟัง
นักมวยนะยะ แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงนักมวยนะยะ ผมเชื่อว่าช่วงเวลานี้อยากให้ทุกท่านได้คิด ครับ
ถ้าพูดถึงนักมวยนยะท่านคิดถึงใครอยู่บ้างอ่าแต่ว่าเราขอให้ท่านใช้เวลาตรงนี้คิดแล้วก็เราจะพูดถึงนักมวยก่อนว่า ครับ
ก่อนจะมีมวยนยะเนี่ยต้องยอมรับพี่ชัยเมื่อก่อนเนี่ยก็มีมวยที่มีจุดขายดีกว่า อ่ามีจุดขายทั้ง หมอลำทั้งลิเก ใช่ มันมันแบบว่า แต่งตัว
มันแต่งตัวแปลกๆที่ขึ้นมาเหมือนกับเรียกแฟน สมัยก่อนก็รุ่นเก่าเลยก็อินทรีน้อยลูกหนองไก่ขัน ครับ ครับ
แต่งหน้าทาปากขึ้นเวที แล้วก็มีคนก็ อ่าฮะ

ถือว่าเป็นการสร้างจุดขายแล้วก็สร้างความฮือฮาให้ดูกระชุ่มกระชวยขึ้นมาในในวงการมวยในยุคนั้นนะพี่ชัยเนาะ ครับ

แล้วก็หลังจากนั้นที่เป็นภาพคุ้นตาชินตาเราก็จะเห็นนักมวยที่แต่งเป็นสาวประเภทสอง
ใช่ แต่ตอนนั้นที่สาวประเภทสองมานะโอ้โหจะว่าอะไรทุกฉบับเลยนะ อ่า
ขึ้นหน้าหนึ่งอ้าวขึ้นหน้าหนึ่งเลย
นั่นคือเรื่องราวของ น้องตุ้ม เกียรติบุษบา น้องตุ้มปริญญา ครับ
ขึ้นหน้าหนึ่งเพราะมันของแปลกไง
กระเทยมันโอ้โหมามาชกมวยมันมันดุเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย ครับคนก็อยากจะดูเออ
ปกติคนที่เป็นเป็นสาวเพศสองเขาก็จะแบบว่าสำอางแต่งเนื้อแต่งตัวไม่ชอบความเจ็บปวด
แต่อันนี้ชกมวยอะ ก็แปลก ชกมวย ครับ
น้องตุ้มเนี่ยอะไหนแล้วก็โฟกัสแล้วก็เข้าถึงเรื่องน้องตุ้มแล้ว

ครับ คือเส้นทางเนี่ยต้องบอกว่ามาด้วยความบังเอิญนะ

น้องตุ้มนี่ครับเป็นเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับก็ฐานะยากจนเลย

การเอาไปฝากวัด ครับไปฝากวัดให้บวชเรียน เป็นสามเณร ครับจน ครับ
จนสอบได้นักธรรมตรีเลยนะ อือหือ
คำตีเลย กะว่าไม่ศึกแล้วคือจริงจังมาก
อ้าวครับก็กะว่าจะไปนี่แหละละทางโลก

ยอะ ทางคำอืมตอนนี้ไปมา
ก็คงจะไม่ชอบมั้ง ก็ ศึกออกมาครับ ก็ไปเที่ยวในหมู่บ้าน ครับ
ก็มีงานงานวัด ครับก็ไปเขามีมวยมวยด้วย อันนี้คือ
เรื่องเล่าครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะคุณผู้ฟังนะ เอาเล่าต่อ ครับก็
ก็เลยก็เลยไปก็มีการเปรียบมวย เปรียบมวยจังหวะตอนนั้นไป
เขาบอกว่าไม่มีคู่ชกที่ตัวเท่ากัน จังหวะก็น้องตุ้มไปก็มีคู่ชกที่ตัวเท่าน้องตุ้ม
คือน้องตุ้มนี่ไม่ได้กะไปชกมวยใช่ไหม ไม่ไปชกกะกะจะไปเชียร์เพื่อนเชียร์น้องครับ เออ
ตอนนี้มันคู่ชกนี่ไม่มีไม่มีตัวเท่ากันไง อ่า พอมาเปรียบปุ๊บ
มึงกล้าขึ้นชกป่ะอันนี้ก็เลยเอาเลยกูชกก็ชกวะ กูก็ ขึ้นชก ชก อ่า ฮะ
ตุ้งติ้งไม่กล้าชกแน่เลยเอาขึ้นชกไปเลยให้เห็นไปเลย

แล้วชกวันนั้นโอ้โหไม่ไม่ธรรมดาเลยครับ

คู่ชกหลับยกแรกเลย อ้าวต่อยผู้ชายทั้งแท่งอะ อ้าว
คิดดูเลย หลับยกแรกเลย อ่า ทั้งแท่งเลยเออ ทั้งแท่งเลยนะ
นี่คือจุดเริ่มต้นนะด้วยความบังเอิญและทำให้หลังจากนั้น
ก็เริ่มแล้วทีนี้ เว้ยได้ตังค์เว้ย ได้ได้ตังค์ด้วย ได้ต่อยผู้ชายด้วย
เออเอายังไงต่อทีนี้ตอนนี้ก็เดินสายต่อยเลยภาคเหนือ
จริงจังเลยนะ ภาคเหนือเลย ก็เดินสายต่อยภาคเหนือก็ชนะครับ
มีชนะมีแพ้มั่งอะ ผัดกันครับ จนไปเข้าตาครับ ครับ เออ
เข้าตาของไอ้นี่ป๋องลำปาง สายัน จันสิริ ครับ นี่ก็ เป็นผู้สื่อข่าว
เป็น อดีต เป็นผู้สื่อข่าวของสยามกีฬา ครับแล้วก็เป็นเป็นผู้ สายมวยเหมือนกันเออ
จัดการเนี่ยเนี่ย นี่เลยผู้จัดการของวันฉลองเลยนะเนี่ยคนเนี้ย เออ
สายันจันสิริเนี่ยกับป๋องลำปางเนี่ยก่อนนั้นสมัยก่อนนี่
วันฉลองนี่สิทธิ์สิทธิ์ซ้อก่อนจะสิทธิ์ซ้อน้องก็คือวันฉลองวินดี้สปอร์ต
อ่าคุณป๋องนี่เขาก็เป็นคนเอาเลย เอาติดต่อเขาเป็นผู้ช่วยของเจ๊เชนเมืองชนครับ
กับเจ๊เชนก็นิสัยตุ้งติ้งเหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหม
ก็เนี้ยเอานักมวยตุ้งติ้งมาชกมาให้เพื่อที่จะสร้างสีสันมั่ง เออ
ก็เอามาต่อยที่เวทีลุมพินี ครับ ครับ นั่นคือครั้งแรกในชีวิตของน้องตุ้ม
ญญาเกียรติบุษบา เวทีมาตรฐานคือลุมพินีก่อนนะ ใช่ มาต่อยลุมพินีเลย
คนก็ไม่รู้จักกระเทยโอ้โหกระเทยมาต่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาดูกันใหญ่เลย
กับมีการแต่สมัยก่อนน้องตุ้มมาก็ไม่ใช่ว่าสวยเหมือนเหมือนสมัยนี้นะ เออ
เป็นคู่เป็นนักมวยของน้าปิ๊ก น้าปิ๊กบุญญาก็เป็นไอ้นี่ เออ
ทีมงานเจ๊เชน ก็ต่อย

เป็นแบบว่ากระเทยแต่งหน้าทาปากขึ้นชก
ลีลาการไหว้ครูก็โอ้โหประทับใจคนดูทั้งสนาม

สมัยก่อนนักมวยเนี่ยไหว้กันมีแบบแข็งใช่ไหม
ว่าบึกบึนมั่งใช่ไหม ครับ

พรมสี่ทิศสาวน้อยปะแป้งพระรามแผงสอนอะไรเงี้ยเป็นแบบลีลาการไหว้ครูที่อ่อนช้อย
โดยเฉพาะสาวน้อยปะแป้ง เป็นภาพชินตาคุ้นตานะ
โอ้โหเห็นแล้วก็แบบ ว่า ไอ้ชำเลืองคู่ชกอะเหมือน อืม
เซ็กซี่อะอ่าเซ็กซี่คู่ชกเห็นแล้วโอ้โห
เป็นไงต้องมนต์ไหมต้องมนต์สะกดเลยไหม
พี่ชายยังหลงอะ เสร็จปุ๊บถึงเวลาชกไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โห
เตะคู่ชกแม่งแทบตาย โอ้ เตะเด้งหน้าเด้งหลังเลยเพราะแข้งเขาหนัก โอ้
น้องตุ้มนี่แข้งหนัก แสดงว่ามีจุดขายด้วย ใช่มีจุดขาย
ลำมวยเนี่ยสาวน้อยป่าแป้งสวยงามแล้วก็โอ้เตะเธอเทิงเลยเหรอพี่เก่งด้วย คือแบบมาวันนั้นไม่ไม่ไม่สร้างความผิด
เลยโอ้โหเขากลายเป็นจุดขายเลยโอ้โหน้อง

คนก็อยากแบบว่าอยากจะให้เจ๊เชนจัด ให้ดู ขาดเลย ขาดครับตอนนี้ไม่กล้าชกลุมพินีแล้วเพราะ เพราะลุมพิ นีอะ ลุมพินีนี่คือแบบว่า ทางแบบว่าเขามีระเบียบอะ คนชั่งน้ำหนักเนี่ยนักมวยที่ไปชกชั่งน้ำหนักอะเขาให้แก้ผ้าหมด อ๋อ วันนั้นเตะขาท่อนเลยไหม หลัง จากนั้นก็ได้ชกอีกสิ เอาทำไมอะ ฟอร์มดีนี่

ตอนนี้โอ้โหพญามังกรก็ไม่ธรรมดา

เขาอายครับ เขาอายครับเขาไม่กล้า
พี่ไปรู้ขนาดรู้ไซส์เขาได้ยังไง เขา
โอ้โหแต่ว่านักมวยแต่ว่าเขาจะเปิดหมดเลย

น้องตุ้มบอกไม่เอาแล้ว อาย น้องตุ้ม อาย
ตอนแรกน้องตุ้มก็เขินนะไม่ยอมนะ
ไม่ยอมเอ๊ะไม่ไม่ถอดได้ไหมอะไร
นี่คือไฟล์แรกใช่ไหมแต่สุดท้ายก็จำยอมแล้วได้ จำจำยอม

แล้วหลังจากนั้นทำยังไงพอไม่ได้ชกลุมพินี

ใช่ก็ไปต่อยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ตอนนั้น เจ๊เชนก็เป็นโปรโมเตอร์อยู่ ครับ

ก็ไปชกที่สยามอ้อมน้อยก็

เป็นนักเรียนระดับปริญญาโท

เป็นคนญี่ปุ่นครับ แต่มา ศึกษาที่แต่ มาเรียน

ปริญญาโทครับเป็นเหมือนนักเรียนที่มาร่วมเรียนนะครับ น่าชื่

ก็ติดตาติดตาแฟนมวยทั้งที่ในเวทีและทางบ้านด้วย วันนั้นไทยรัฐพาดหัวว่าอะไร
อ่าจำได้ไหม เอาจริงเหรอ เออ กระเทยโหด กระเทยโหดเตะโอ้โหเตะไม่เลี้ยง
แต่เสร็จปุ๊บไอ้ญี่ปุ่นนี่ก็รอนะ หลังจากชนะปุ๊บน้องตุ้มก็เข้าไปเลย ครับ
โอ้โห หลายฟอดเลยน้องตุ้ม อือหือถือโอกาสหอมซะหน่อยเป็นการขอโทษด้วย
แล้วก็เป็นกำไรชีวิตด้วยในครั้งเดียวกัน การได้ชกกับญี่ปุ่นเนี่ย
ถือว่าเป็นเส้นทางไกลก็ว่าได้นะพี่ชัยเนาะเพราะว่าน้องตุ้มเอง
ก็ไปโด่งดังที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ครับ ก็ไปตอนหลังก็ไปมีไปชก
โกอินเตอร์ครับอย่าว่าแต่ญี่ปุ่นเลย ไปยุโรปก็ไปครับ หลายประเทศ
ยุโรปก็ไปฝรั่งเศสอะไร ฝรั่งเศส อิตาลี อเมริกาไปหมดครับอือฮึ
ดังสุดสุดนี่แบบไหน ดังสุดสุดนี่ตอนหลังแกจะมาแปลงเพศแล้ว อ๋อ
ลงเพศแล้วก็เปลี่ยนเป็นไอ้น้องตุ้มแฟร์แท็ก แล้วยังชกอยู่ไหมตอนแปลง
ตอนนั้นก็ทางเสี่ยบรรจงบุษราคำวงครับเสี่ยยิปปี้เนี่ย
เป็นคนแบบว่า ไอ้ติดต่อไปชกที่อเมริกา แสงเพชรแล้วยังชกอยู่นะ
ก็ชกครับคือตอน นี้ชกกับผู้หญิงเลยฮะ ไม่ชกกับผู้ชายฮะแต่ละ เออ อ๋ อ
กลับมาชกกับผู้หญิง ผู้หญิงก็โดนเตะเถิดเทิงครับเพราะไม่ ครับ
น้องตุ้มมันผู้ชายเก่าใช่ไหมฮะ ครับ มังกรพังหาดเก่า
เตะเตะเด้งหน้าเด้งหลังเลย ฝรั่งตัวใหญ่กว่าไปสู้อะไรน้องตุ้มครับ ครับ
เท่าที่ทราบมาจะมีสองคนนะครับมีพี่บัวขาวบัญชาเมฆกับน้องตุ้มเกียรติ
สบายแหละ หมายถึงเหตุการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะเขาบอกว่าพอชกเสร็จ
เนี่ย ตั้งแต่ ท้ายซอยยันหน้าปากซอยพี่ ขอลายเซ็น แฟนคลับ ครับอืม
ขอถ่ายรูป โอ้โห ใช้เวลากินเวลานานมากนี่คือความโด่งดัง
นี่ความสุดยอดของนักมวยที่เป็นลูกหลานนายขนมต้ม อืม
ใช่ไหมพี่ เออ อา ก็คน เหมือนกับของแปลกอะคุณเอกใช่ ไหมเฮ้ย
นักมวยแต่มึงเป็นตุ๊ดอย่างเงี้ยนะแต่ทำไมนักมวยไม่ไปนู่นไป
เป็นกระเทยไปเต้นอาคาซ่าอะไรอย่างเงี้ยมึงมาต่อยมวย
กลายเป็นทั้งแปลกและมีจุด ขายด้วยแล้วก็ไม่ใช่ธรรมดา ใช่ ครับ
ไม่ได้สวยอย่างเดียวเตะหนักด้วยนะครับ และแถมไม่เท่านั้นนะโอ้
ถึงกับเอานี่เลยนะประวัติชีวิตของน้องตุ้มมาทำภาพยนตร์เลย
ขนาดนั้นเลยนะ Beautiful Boxer ครับ ใช่ ไม่ธรรมดาเลย
เราประวัติตั้งแต่เริ่มแรกเลยก่อนก่อนชกมวยเป็นยังไงมั่ง
บวชเรียนเป็นสามเณรอะไร จนมาชกมวยโด่งดังจนแปลงเพศเลยอืม
คิดดู คิดดูว่าสุดยอดขนาดที่ต้องเอาเรื่องราวมาทำเป็นหนัง
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ยังอยู่ในเส้นทางสายบันเทิงอยู่
ทำงงทำงานแล้วก็ยังอยู่ในวงการมวยด้วยในช่วงหลังหลัง
นะ ครับ มียิมของตัวเองครับ ครับมีมีทำเปิดยิมของตัวเองเลยครับ
ตอนนี้ โอ้โห ทุกวันนี้ก็หัวกระไดไม่แห้งเหมือนกัน หนุ่มๆตามจีบนะ
แล้วก็ไม่ธรรมดา พี่ชัยยังเข้าไม่ถึงเลยโถอย่าคิดจะไปแหยมนะ
โอ้ตอนสมัยก่อนนี่ ผมไปทำข่าวนี่เจอผู้จัดการ อืม
ก็ผู้จัดการคอยกีดกันอย่างเดียวคุณป๋ องเนี่ยคุณสายันจันทร์ศิรินี่เออ
กีดกันอย่าง เดียวเลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยโอ้โหเข้าใกล้ปุ๊บหึงเลย นะ
คุณสายันเนี่ยนะ ถึงยิ่งไปตอนนี้แปลงเพศแล้วเนี่ย อ่าฮะ
ยิ่งใกล้ไม่ได้เลย อ้าวนี่คือนักมวยที่มีจุดขายนะครับ
แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมากจริงนะครับ
จนที่อย่างที่หลายคนได้ทราบกันแล้วก็ได้เห็นนะครับ ส่วน
ไม่ได้สวยอย่างเดียวแต่ว่าเก่งมากด้วยความสามารถด้วยและอีกคนนึงถือว่าเป็นผู้สืบทอด
ครับแล้วยังไอ้ไอ้มวยที่เป็นตุ๊ดเป็นแต๋วมันก็มีแต่ว่ามีให้ให้ให้ดู
เริ่มจากน้องตุ้มนะฮะ เป็นไอ้มันจุดประกายใช่ไหม เออ
อันนี้คนแรกเลยใช่ไหม อ่าฮะ ใช่ แล้วก็มามาเสร็จปุ๊บก็มาไอ้เป็นนักมวยที่จุด
ประกายมาก็เสร็จ จากน้องตุ้ม ก็เป็นก็มีเจเน็ตนะเจเน็ตพยัคฆ์ ลำพองนักมวยระยะมีใครอีกเจเน็ต
ยักษ์ลำพอง นี่เขาเรียกว่าไอ้ประเทืองโหด อืม
ที่มาเชียร์มวยน้องตุ้มที่ ไทยรัฐนะ อืมโอ้ที่นมเท่าลูกมะพร้าวเลยวะ ศึก ยอดมวยไทยรัฐ
ตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้ดำเลยมาฝรั่งชอบเลยผิวอย่างนี้นะ เออ
คุณเอกยังพากไป มองน้ำลายไหลเลย อืม อืม ครับวันนั้นหกเป็นปี๊บ
ก็นั่นนั่นก็มาต่อยมวยแล้วก็คือแบบว่า บูเหมือนกันเ จเน็ต นี่บูเหมือนกัน อ่าอือ ฮึ
เหมือนกัน ก็ต่อยที่คือต่อยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เจเน็ต ครับ
เลย น้องโรดว่านเจริญศุกร์เรากำลังจะโยงเข้าถึงเรื่องของน้องโรส
นะครับ น้องรถนี่ฉายาอะไรกุหลาบอาบยาพิษ
เทยเข่าโหด หลายฉายาเหลือเกิน เออ เหรอ โอ้ไม่ธรรมดา
ก็คือแบบว่าเริ่มมาจากอันนี้เลยนะไทยรัฐทีวีเลย ครับศึกยอดมวยไทยรัฐ ใช่ คือก่อนหน้านี้เขาชกมาแล้ว
ก็ชกมวยแต่ก็ยังไม่ไม่ รถด่วนครับ ไอ้สอสมชัยฟาร์ม แต่ก็มาต่อยที่ศึกอัศวินดำครับถ่ายทอดทางช่องเก้าของคุณเสวกครับ ไม่ รถด่วนรถด่วนอ่าฮะ อ่า
โทษทีครับ พลตำรวจตีดรเสวกปิ่นสินชัย

ครับก็ยังยังไม่พื้นไม่ค่อยดังเท่าไหร่
ตอนนี้มามาเข้าศึกครับศึกยอดมวยไทยรัฐเนี่ยโอ้โหเป็นผู้แตกเลย

นะครับเป็นช่วงที่น้องรถบ้านเจริญสุขพีคที่สุด ครับ
ในชีวิตนะครับ ถือว่าเป็นนักชกคู่บารมีของศึกยอดมวยไทยรัฐที่เกิดขึ้นมาณตอนนั้นเลยก็ว่าได้
โอ้แฟนแฟนมวยนิยมเลยติดตามเลยโอ้โหไอ้กระเทยนี่มันดุจริงๆ
มันดุจริงๆ ตอนแรกเขานึกว่าของเก๊ ครับ
ชกกับบังรอนสายันยิม ครับบังรอนนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ
มาเจอนี่น้องรถเนี่ย พลิกล็อกเลยถล่มแบบศอกเสิร์ฟันซะ บังร้อนนี่ หน้าตาแหกหมดเลย
แล้วก็แฟนมวยก็ได้ติดตามทางช่องไทยรัฐอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ความสามารถของน้องรถบ้านเจริญศุกร์นะครับถือว่าเป็นนักมวยภูทรอีกหนึ่ง
ท่านที่มีจุดขาย ที่เป็นผู้สืบทอดของนักมวยหน้าย่าจากน้องตุ้มก็ว่าได้นะพี่ชัยเนาะ
ครับ ตอนนั้นก็มีไอ้นี่เลย พวกนยะก็มาเชียร์ไงมีเจเน็ตเขียวน้องตุ้มก็มาเชียร์นะน้องตุ้มอ่า
ตอนที่ไปต่อยที่เวทีมวยราชดำเนินนี่ถือว่าไอ้นี่แล้ว เหมือนกับขึ้นขึ้นชั้นแล้ว
สร้างชื่อมาจากศึกยอดมวยไทยรัฐก่อนแล้วก็จะส่งจับมาราชดำเนิน
มีมีแชมป์ไทยรัฐการันตีมาไง ครับ
มาชกราชดำเนินนี่ชกกับเสือใหญ่ตอนนั้นเสือใหญ่ก็ไม่ธรรมดา เสือให ญ่ก็ไม่ธรรมดา โอ้โ ฮ
กลับบ้านกระเป๋าฉีกเลยอะ เล่น
เล่นไอ้นี่เลยฮะโอ้โหเสือใหญ่นี่เอาดอกไม้ไปให้น้องโรสเหมือนกับไปขอความรัก

แต่น้องรถนี่ให้ด้วยลำแข้ง

ก็เป็นอีกไฟล์หนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยตอกย้ำ
ชื่อของน้องโรสให้อยู่ในใจท่านลึกเข้าไปอีกครับ

เสือใหญ่เป็นเป็นนักมวยนักชกที่ทรหดครับ
เตะขาต่อยหมัดนะครับหนักหน่วง
ยังไงคนก็บอกว่าก่อนขึ้นชกน้องรถไม่รอด

แล้วเสร็จไฟล์นั้นจะมีเดิมพันธุ์ด้วย

น้องรถนี่โอ้โหเอาสบายเลย

คิดดูว่าเสือใหญ่แข็งขนาดไหน
เจอน้องโรดเข้าไปแข็งกว่าอีก
แล้วแล้วเสร็จปุ๊บก็มาขึ้นชั้นเลย

ทรงเขาให้ขึ้นชั้นเลย

ตอนนี้พวกเพชรสุพรรณนี่มันไม่ธรรมดาไง
สุดยอดฝีมือจากสุพรรณบุรี ใช่ใช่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

แทบไม่เจอนะครับนี่คือเรื่องราวของน้องโรสบ้านเจริญสุข
น้องรถเนี่ย ชกมาที่ไทยรัฐนี่ชนะเปเป้เล็ก เออ
หนึ่ง มาขอแก้มือก็ย้ำแค้นเปเป้เล็ก อ่า
ต่อหลักสองอีก มาชกกับก้องสนั่นศักดิ์หอมสินอีกก็ชนะก้องสนั่น เออ อืม
เสร็จเจอมาข้ามมาราบเนินนะมา มาเจอเสือใหญ่ชนะเสือใหญ่มาเจอเปรี้ยวปากนี่ชนะเปรี้ยวปากอะ แล้วเสร็จ
น้องรถก็เลยเดินทางไปต่อยญี่ปุ่นนะ ไป ต่อยกับ อิเซครับครับ
อีเซที่ญี่ปุ่นก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้อีเซครับ ที่ญี่ปุ่น แล้วมีเดินทางไปต่อยที่ฝรั่งเศส
ก็ไปแพ้อาลัมอามัดที่ฝรั่งเศส แล้วก็มาต่อยที่บ้านเราก็มาชกกับไอ้ภูทอกตอสุรัตน์ครับ อือฮึ
ก็จะสามารถชนะภูทอก ชนะ แสงตะวันชห้าพยัคฆ์ ครับครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีปัญหาชีวิตก็เลยหยุดไปชั่วขณะไปทำงานครับ แล้วก็กำลังจะกลับมาละ
กลับมาแล้ว เอ่อยังไม่ได้กลับมาชกแต่กลับมาซ้อมล่ะ นะครับ ครับ
กลับมาซ้อมแล้วครับนี่คือเรื่องราวนะครับของสองนักมวยนัยยะนะครับ
ทั้งน้องตุ้มแล้วก็น้องโรดนะครับถือว่าเป็นอีกสองท่านนะครับ
ที่เป็นบุคลากรของวงการมวยบุคลากรของประเทศไทยที่ทรงคุณค่า
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศมากมาย แต่ก็ที่มีชื่อเนี่ยก็คือไอ้นี่ครับ
น้องตุ้มน้องโรดส่วนนักมวยที่ที่มาชกที่เป็นกระเทยตุ้งติ้งก็
อย่างที่บอกไว้ก็มีเจเน็ตก็กระเทย โหดแต่ก็ชื่อเสียงไม่โด่งดังเท่าไหร่ เออ
แล้วก็มีอภิญญาสอภูมิรินก็เป็นมวยชาวพวกมวยเหนือ
มาต่อยก็ไม่เท่าไหร่ครับคือแต่ว่ามาสร้างสีสันแค่สร้างสีสัน ครับ
ส่วนแองจี้นี่เพชรรุ่งเรืองก็มาสร้างสีสันไว้ที่ลุมพินี ครับ
ก็มาต่อยกับเซียนมวยเลยเดิมพันกับสกลมวยหูครับ สกลนอเด็กเซียน อือฮึ ครับ
ก็มีเดิมพันก็ก็คนนี้ก็ต่อยใช้ได้เหมือนกันแต่ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่
ไม่มากครับ ไม่มาก อ่า ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาก็เป็นสีสัน
วงการมวยนะครับ นักมวยนยะนะครับ ที่โด่งดังแล้วก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็นบุคคล
ทรงคุณค่าของวงการมวยแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับส่วน อี พี หน้า
อี พี หน้านี่ อี พี ที่แปดแล้วนะครับจำไม่ผิดเนาะ อี พี ที่แปดแล้วนะครับ
จะพูดถึงเรื่องราวของนักชกอีกคนนึงที่โอ้โหไม่เคยคิดแล้วก็ไม่เคยคาดฝันว่าเขาจะโด่งดัง
ได้ถึงขนาดนี้ จากนักมวยที่ สมองมวยก็ไม่ดีมากต่อยหัวไปก่อนเลย
แต่วันนี้เขากลายเป็นนักมวยเงินล้านนะครับไม่ใช่เงินแสนนะครับ
นักชกเงินล้านนะครับแล้วเป็นนักชกที่โอ้โหเรื่องราวชีวิตน่าสนใจ
บนสังเวียนแล้วก็นอกสังเวียนครับประเภทเดินหน้าลุยแหลก
แต่หลังเนี่ยปรับเปลี่ยนมาเป็นมวยฝีมือก็ได้มวยบู้ก็ได้นะครับ
เรื่องราวของรถถังจิตเมืองนนท์ ช่วงหน้า อี พี หน้าห้ามพลาดนะครับ
กว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาก
เรื่องราวของรถถังผมเชื่อนะครับว่าจะเป็นวิทยาธารให้กับนักมวยหลายท่าน
ให้กับคนที่กำลังท้อลุกขึ้นมาสู้นะครับ
นี่คือมวยไทยสตอรี่นะครับทางไทยรัฐพอดแคสต์
ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ครับผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าห้ามพลาดนะครับเรื่องราวของรถถังจิตเมืองนนท์ ครับสวัสดีครับ เบื้องลึกเบื้องหลังกำปั้นไทยเงินล้านที่คุณ
เคยรู้กับมวยไทยสตอรี่โดยชัยไทยรัฐและเอกชุมพร